มาที่เรื่องราวผลการลงประชามติกันบ้างนะคะ
มากมายเลยทีเดียวไปดูว่ากระแสเขาพูดกันว่าอย่างไรบ้างค่ะ
ผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับผลประชามติครั้งนี้
หลังจากปิดหีบลงคะแนน
พูดเรื่องผลประชามติมากเลย
จนแฮชแท็กเนี่ยผลประชามติติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter ประเทศไทยนะคะ

ใครติดตามผลการออกเสียงประชามติ
ก็ให้ติดแฮชแท็กผลประชามติด้วยคนจะได้รู้กันทั่วถึง
แฟนเพจต่างนะคะรวมไปถึงนักวิชาการ
ก็ออกมาให้ความคิดเห็นต่อผลประชามติ
อย่างเช่นอาจารย์ไทม์เชื้อสถาปนสิรินะคะ
นักวิชาการด้านสื่อออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถามคนในโซเชียลว่า
คุณเห็นอะไรในผลประชามติอย่างไม่เป็นทางการ
ก็เปิดเป็นโพลแบบนี้ให้คนโหวตกันนะคะ
แฟนเพจ Facebook คอคนค่ะก็ออกมาโพสต์
หลังทราบผลประชามติอย่างไม่เป็นทางการ
บอกว่าดีเหมือนกันจะได้พิสูจน์การทำงานของรัฐบาลคนดี
ว่าจะนำพาประเทศไปเช่นไรนะคะ
หลังจากนี้ประเทศชาติอยู่ในมือพวกคุณ
หากดีขึ้นมันก็จะ

หวังว่าคงไม่โทษรัฐบาลชุดที่แล้ว
หมอวรงเดชกิจวิกรมนะคะ
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์
ออกมาโพสต์แสดงความเห็นเรื่องการลงประชามติเหมือนกัน
บอกว่าแทบไม่น่าเชื่อว่าพลังของโซเชียลมีเดีย
ทำให้ทุกคนตื่นตัวกับการลงประชามติมาก
โดยเฉพาะการพิมพ์หัวแม่มือสีฟ้า

เมื่อวานก็เราหลายคนก็โพสต์กันเหมือนกัน นะคะใช่ค่ะ
โพสต์กันเยอะเลยผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี

จะถูกแฮ็กนะถ้าเห็นลายนิ้วมือชัดเนี่ย
โพสต์ได้เบลอหน่อยดีไหม ใช่
เอาสติ๊กเกอร์มาแปะไว้นิดนึงดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวจะเล่าเป็นข่าวต่อไปด้วยสำหรับเรื่องนี้

คุณอาบน้ำหรือเปล่า อาบแต่คือ

กดซะชำเลย นะคะ
มาที่อีกหนึ่งแฟนเพจ Facebook นะคะ
ปะติดรูปประเทศไทย
ก็โพสต์ข้อความถึงประเทศไทยหลังรับร่าง

ถ้าหลังรับร่างคอสชจะอยู่ต่ออีกสองปี
ถึงจะมีการเลือกตั้งรัฐบาลชุดต่อไป

ที่ทางคอสชวางไว้อีก ยี่สิบ ปีนะคะ
ก็ออกมาวิเคราะห์แล้วก็เขียนเป็นภาพเท็กซ์แบบนี้
ก็มีคนแชร์ต่อกันเยอะเหมือนกันค่ะ
แฟนเพจเฟซบุ๊กหยุดดัดจริตประเทศไทย

ในฐานะฝ่ายรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูล

ก็บอกว่าแถลงการยอมรับความพ่ายแพ้
แต่โดยดีสำหรับผลอย่างไม่เป็นทางการครั้งนี้นะคะ

นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกียวโต

หลังทราบผลประชามติอย่างไม่เป็นทางการ
บอกว่าประเทศนี้มันหมดความหวังจริง
เอาล่ะครับ นี่เท่ากับให้ความชอบธรรมทั้งตัวรัฐธรรมนูญและก็ทั้งคอสชด้วย

เพราะนี่คือการตัดสินใจที่เกิดจากผู้ที่เป็นเจ้าของประเทศ
ร่วมกันเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศอย่างเท่าเทียมกันค่ะ